การที่เป็นเพื่อนซีกันเขาก็มีการรวมตัวกันนะคะ
มีการรวมตัวแลกของขวัญกันเกิดขึ้นด้วย
นำทีมโดยนางเอกสาวคุณแม่ลูกหนึ่งมิวนิษฐาค่ะ
พร้อมกับสองสมาชิกร่วมแก๊งอย่างแต้วนัทพร

ควงคู่กันมากับหวานใจไฮโซสงกรานเตชะนรงค์ค่ะ

แล้วก็เต้ยเจรินพรนั่นเอง
เต้ยเนี่ยไม่ได้มานะคะแต่ฝากของมารับขวัญหลานพร้อมกับป้าด้วย
เป็นสร้อยพร้อมจี้หัวใจนะคะ
ฝั่งนึงเนี่ยเป็นรูปเบบีน้องมาริน
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นรูปหวานใจของพ่อเซนค่ะกับแม่มิว

ดูท่าทางเนี่ยหลานจะเอ็นจอยสุดเลยนะ

สงสัยจะชอบของรับขวัญหลานจากน้าป้านะคะ
ในคลิปเนี่ยแม่มิวก็ยังขอบคุณแทนลูกสาวด้วยบอกว่าขอบคุณป้าแต้ว
ป้าแมทแล้วก็พี่แล้วก็นาเต้ยด้วยนะคะ

ช่วงเทศกาลแบบนี้ใครก็มีความสุขกันทั่วหน้าเลยนะคุณผู้ชมนะ